เอาล่ะไปดูเรื่องราวของของกินที่มันอร่อย
ชื่อร้านแหมถึงแม้จะฟังแล้วมันดูธรรมดา
แต่ว่ารสชาติไม่ธรรมดาและที่สำคัญเขาขายกันมานานตั้งแต่ยุค
ที่ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม ชาวบ้านก็มา
โอ้ จริงไม่เชื่อไปดูครับ จริงเหรอ
พศสองพันห้าร้อยสี่เนี่ยนะ ใช่แล้วใช่แล้ว
ไปดูร้านนี้ก่อนน้องใบตอง

ชื่อร้านก็คือธรรมดาเนี่ย

อะไรนะ สั่งได้ทำไมจะสั่งไม่ได้ล่ะพิเศษอะ สั่งพิเศษได้ไหม
ปะโถเอ้ยแต่ชื่อร้านมันชื่อธรรมดาไงน้องนิวนาว
ขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วก็คือปี สองพันห้าร้อย
ตั้งแต่รุ่นผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม
ชาวบ้านก็มา อยากกินก๋วยเตี๋ยว
โอเคโอเคร้านนี้อยู่ตรงไหน?
อยู่ซอยทางเข้าวัดโสพลตลาดมาบตะพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาตรงที่รสชาติครับคุณผู้ชมครับ
เป็นสูตรดั้งเดิมต้นตำรับจากเมืองจริง
อ่ารสชาติแล้วก็คุณภาพไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ
เนื้อเป็ดนั้นนุ่มพอดีที่สำคัญเป็นเคล็ดลับของร้านก็คือ
เป็ดนั้นไม่มีกลิ่นสาบครับ
ใครเนี่ยที่ซื้อเป็ดมาทำอาหารบางทีทำไม่เป็น
ใช่ค่ะกลิ่นคาวกลิ่นสาบมันออกนะครับ
แต่ว่าร้านนี้เขารู้วิธีทานวิธีการการทำนะครับ
แล้วก็เอาเป็ดมาล้างให้สะอาดจนหมดกลิ่นสาบ
แล้วก็ตุ๋นนานหลายชั่วโมงแบบนี้ไม่มีกลิ่นแน่นอน
มีแต่กลิ่นของยาจีนแล้วก็ความหอมนั่นเองถูกต้องครับ
แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการปรุงรสให้หวาน
เขาไม่ได้ใช้เครื่องปรุงมากจนเกินไป
แต่ว่าใช้ความหวานจากเนื้อเป็ดแทนครับ
แล้วก็สูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยรุ่นอาเตีย

นำมาปรับใช้ให้เข้ากับความชื่นชอบของคนไทย
ก็เลยทำให้น้ำซุปหอมกลมรสชาติไม่ธรรมดาแบบนี้
ถึงแม้ว่าชื่อร้านจะชื่อว่าร้านธรรมดาก็ตามทีนะครับ
เอาล่ะที่มาที่ไปของร้านนี้เป็นอย่าง

กันหน่อยครับ ขายมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อมาจากเมืองจีนย้ายมาแล้วก็มาตั้งถิ่นฐานก็ย้ายมาจนอยู่ที่มาบตาพุดเนี่ย

บัวทองเริ่มแรกนะเป็นรถเข็น ทีนี้ชื่ออะดั้งเดิมอะคือแบบว่าเป็นชื่อร้านชื่อร้านที่นี่คือชื่อร้านธรรมดา เอ่อที่มาของชื่อร้านก็คือว่าสมัยนั้นอะเอ่อเพลงผู้ใหญ่ลีอะมันดังใช่ไหมร้องหมาน้อยหมาน้อยธรรมดา
ทีนี้เตี๋ยกำลังหาชื่อร้านอยู่ก็เลย
เอา เอาธรรมดานี่แหละ

ใครอยากไปชิมความอร่อยแบบนี้ก็ไปกันได้
ร้านอยู่ในซอยทางเข้าวัดโสพลนะครับ
ตลาดมาบตะพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสี่นาฬิกา

ประมาณสักห้าโมงครึ่งนะครับ
โมงเช้านะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย

เขาก็เลยย้ำมาย้ำมาว่าถ้าจะไปทานควรจะรีบไปทานหน่อย
เพราะว่าถ้าไปไม่ทันของหมดสักช่วงบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองเนี่ย
มันจะเหลือแต่น้ำซุปทีนี้คุณผู้ชมก็จะได้ทาน
เฉพาะเส้นกับน้ำซุป แล้วก็ไม่มีเป็ดให้ทาน

เพราะว่าร้านนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดธรรมดาที่รสชาติไม่ธรรมดา
และถ้าอยากทานแบบไม่ธรรมดาให้สั่งพิเศษ
ครับแต่ว่าราคาราคาห้าสิบบาทเท่านั้น

ไปจัดกันได้ไปจัดกัน